ส่วนคดีทะเลาะวิวาดกันนะครับ
วินรถจักรยานยนต์ย่านอุดมศุกร์นะครับ

ตอนนี้มีความคืบหน้าในการตามตัว

นายวัญชัยหรือว่าอ้ำท้ายที่สุด
วัญชัยหนีไปกบดานที่ฉะเชิงเศร้า

ส่วนอีกคนก็คือหัวหน้าวินก็คือนายประมุก
หัวหน้าวินอุดมศุกร์หนึ่งเนี่ยนะครับ

บอกว่าเดินขากระเพกเลยเมื่อเช้านี่เลยใช่ไหมคะ

ถือว่าเป็นสองผู้ต้องหาคนสำคัญ

เห็นเหตุการณ์ว่านายวัญชัยเดินมา
พร้อมกับนายประมุกในวันที่เกิดเหตุ

น่าจะหยิบอาวุธปืนจากกระเป๋า

จนทำให้เกิดเหตุการณ์ที่มี

แล้วก็นายประมุกวิเชียนดิหลกกุล

คดีวินรถจักรยานยนต์ยกพวกทะเลาะวิวาส
ย่านอุดมศุกร์ติดต่อขอเข้ามอบตัว
และถูกควบคุมตัวสอบสวน

นายวัญชัยนะครับหรือว่านายอ้ำมือยิง

ที่นั่นแล้วก็ชุดปฏิบัติการ
ชุดสืบสวนกดดันจนสืบทราบว่า
หลบหนีไปกบดานอยู่ที่บ้านคนรู้จัก

ในเหตุการณ์วันกล่าวจริงแต่ไม่ทราบว่ายิงไปแล้วถูกผู้ใดบ้าง
ส่วนปืนที่ใช้ได้มาจากเพื่อนระหว่างที่กำลังเกิดเหตุทะเลาะวิวาดกันนะฮะ
หลังจบเรื่องก็ได้รีบคืนปืนส่งให้กับเพื่อน
แล้วหลบหนีไปพักที่บ้านของเพื่อนสาวคนสนิทที่จังหวัดจันทบุรี
เพราะว่ามีข่าวออกมาก่อนหน้านี้นะฮะว่านายวัญชัยหลังจากก่อเหตุแล้ว
กลับไปที่บ้านก่อนเก็บข้าวเก็บของไม่ได้บอกญาติว่าจะไปไหน
ก็ยังไม่รู้ไปไหนนะครับแต่ก็ไปหลบอยู่ที่บ้านเพื่อนสนิท
เพื่อนสาวคนสนิทที่จังหวัดจันทบุรีกระทั่งถูกตำรวจกดดันอย่างหนัก
และกลัวว่าจะถูกวิสามันจึงติดต่อขอเข้ามอบตัวที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
นี่นะฮะนายวัญชัยคนใส่เสื้อแดงคนนี้

แล้วก็เหมือนจะควักปืนออกมาที่ลูกศรชี้ว่านายวัญชัย
เป็นคนยิงเข้าไปในซอย
ส่วนอีกคนก็คือนายประมุก
เมื่อกี้เห็นเดินอยู่ข้างกันคนเสื้อลายคนนั้น

เดินตามมาติดมาดูเหตุการณ์ด้วยกัน
เขาก็เลยเป็นหลักฐานที่สำคัญว่านายประมุกกับนายวัญชัยอยู่ด้วยกัน
และนายประมุกเป็นคนสั่งการหรือเปล่าให้นายวัญชัยยิงกราดเข้าไปในซอย
ท้ายที่สุดวัญชัยติดต่อเข้ามอบตัวที่ฉะเชิงเศร้า
จากการตรวจสอบประวัติเพราะว่าเคยถูกจับกลุ่มคดี
เกี่ยวกับยาเสพติดในพื้นที่สนบางนา
แล้วก็เพิ่งจะพ้นโทษออกมาได้เพียงสามเดือนนะครับ

ตำรวจได้นำตัวนายประมุกหัวหน้าวินเนี่ย
ไปควบคุมไว้ที่ห้องควบคุมตัว
ภายในสถานีตำรวจนครบานบางนา

นายประมุกยังเดินกระโผลกกระเพลกอยู่เลยนะฮะ
เพราะว่าตำรวจก็บอกนะว่าตอนที่เข้ามามอบตัวพร้อมทนาย
นายประมุกก็มาด้วยท่าทางแบบนี้

อิดโรยกระเพลกกระเพลกมาขายังเจ็บอยู่นะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ต้องประคองเดินไปช้า
ตามร่างกายยังปรากฏว่ามีบาดแผลหลายแห่ง
สื่อมวลชนพยายามซักถามประเด็นที่นายประมุก
ถูกตั้งข้อสงสัยว่าเป็นผู้สั่งการก่อเหตุหรือไม่
แต่ว่านายประมุกตอบคำถามให้คุณ
ไม่ตอบคำถามใดกับสื่อมวลชนทั้งสิ้นเลยนะครับ
ด้านของพลตำรวจตรีมงคลวรุณโน

บอกว่าสำหรับประเด็นที่จะสอบสวนผู้ต้องหาทั้งสองคนนี้
จะสอบปากคำตามพยานหลักฐานที่ปรากฏ
และตามข้อกล่าวหาที่ถูกออกหมายจับ
เช่นมีส่วนร่วมในการก่อเหตุการใช้อาวุธปืนยิง

ระหว่างที่เกิดเหตุสั่งการอะไรอย่างไร
คาดว่าใน หนึ่งถึงสอง วันนี้พนักงานสอบสวนนะครับ
จะสามารถออกหมายจับผู้ต้องหาล็อตที่สาม

โอ้โหตอนนี้ทั้งสอบสวนทั้งออกหมายจับ

ใช่ค่ะคือเขาบอกว่าคือเท่าที่ดู
มี แปดสิบถึงร้อย คน แต่ว่าตอนนี้รู้แล้วประมาณ ห้าสิบ คน
ใช่ครับส่วนนายประมุกตำรวจพาไปตรวจร่างกาย
ที่โรงพยาบาลสิครินก่อน

เพราะว่านายประมุกนี่มีอาการบาดเจ็บ
แล้วก็น่าจะบาดเจ็บจากการที่ถูกรุมทำร้ายเหมือนกันนะครับ